ลูกพี่ลูกพี่เอ๋น่ะอยู่ในคุก
ทีนี้ลูกน้องชื่อสามอยู่นอกคุก
กำแพงรั้วกำแพงคุกนะมันประมาณสักหกเมตรใช่ไหม
สูงนะ มีรั้วรวดหนามอีกคุณผู้ชมคิดดูสิ
สามอะมันพยายามจะเอายาเส้นอะพยายามที่จะแบบโยนอะ
โยนสุดแบบเพื่อที่จะเข้าไปในคุกใช่ค่ะ
แล้วสุดท้ายมันไปตกจริงแล้วมัน มีจดหมายน้อยด้วยคุณผู้ชม
มีจดหมายน้อยเขียนเอาไว้เสร็จสับเลยถึงลูกพี่เอ๋นั่นแหละ
เจ้าหน้าที่เขาต้องเอาไม้เนี่ยสอยนะ
สอยลงมาเพราะมันมีบางส่วนติดอยู่ตรงรั้วรวดหนามไง

นี่เดี๋ยวดูข้อความหน่อยในกระดาษโน้ตนี่
เขียนลายมืออ่านไม่ค่อยจะออกนะตัวเล็กหน่อยเขียนว่า ส่งให้พี่เอ๋ พี่เอ๋
ลูกตะบูนเออบอกชื่อพ่อด้วยล่ะ
แล้วก็บอกว่า พี่เอ๋นี่ไอ้สามนะพี่
ผมส่งให้สามห่อผมให้คนมาพูดให้หน่อย
ตามนี้เลยนะพี่เนี่ยเป็นกระดาษโน้ต
เดาสิคุณผู้ชมตำรวจจะจับได้ไหมไอ้สามอะ
เออจับได้อยู่แล้วใช่ค่ะจับได้ตรงเนี่ยข้างกำแพงเรือนจำนั่นแหละ
คือใครล่ะเดี๋ยวขอดูหน้าหน่อย
นี่คนนี้คนนี้คนนี้ นายธนากรอายุยี่สิบสองปีค่ะ
แล้วก็มีหลักฐานก็คือถุงยาเส้นสองห่อกระดาษมนยาอีกห่อนึงนะ
นี่ตำรวจเอาสามเนี่ยไปที่สพเมืองชัยนาธแล้ว

สามอ่าพอตรวจออกมาปั๊บอืม ม่วงสิคะ เป็นยังไง ครับ
แล้วตอนถามสามเนี่ยสามปฏิเสธด้วยนะ ให้ฟังสามเองดีกว่าค่ะ

เราไม่ยอมรับว่าเป็นของเราเนาะ
ม่วงอะม่วงม่วงนี่ทำอะไรมา

ดูดนะ ไม่ดูดพี่ แล้วเมื่อกี้บอกกินอะไรมาคาราบ

เออจะให้ใครแปลก่อนถามแบบนี้
เอาจริงนักข่าวก็งงตำรวจก็งงค่ะ

จริงแล้วอันนี้ไม่ใช่ของสามนะ

แล้ว เออนี่แหละ

เดี๋ยวหลังจากนี้ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจต่อไปละกัน
แต่ที่แน่สามก็โดนดำเนินคดีค่ะ

แล้วก็แอบยนต์สิ่งผิดกฎหมาย
เข้าเรือนจำคือยาเส้นมันไม่ได้อยู่แล้วนะคะ

แล้วเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเขาพยายามที่จะตรวจตราตลอดเลยนะ

บ่อยกำแพงมันก็สูงหกเมตรกว่ามีรั้วรวดหนามยังพยายามอะ